ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไว้ว่ามีครอบครัวนึงเนี่ย
ไปติดต่อขอร้องหมอปลาให้ช่วยตามหาหลานสาวหน่อย
หลานสาวอายุสิบเจ็ดปีชื่อน้องตุ๊กตานะคะ
คือน้องเนี่ยเหมือนไปรู้จักกับผู้ชายคนหนึ่งอายุประมาณสามสิบต้น
ผ่านทางแอปพลิเคชันหาคู่แล้วเหมือนนัดกัน
แล้วสุดท้ายปรากฏตอนไปเจอเอ้าไม่ตรงปก
จากสามสิบกลายเป็นห้าสิบเฉยเลย
แล้วน้องก็หายออกจากบ้านไปเลยค่ะ
น้าสาวพ่อแม่ก็เป็นห่วงมากคุณแม่น้องเป็นผู้ป่วยติดเตียงด้วย

ปรากฏว่าหลานติดต่อมา

น้องติดต่อมาทักแชทไลน์มาหาน้าสาวแล้วมีการโทรคุยกันด้วย
ซึ่งน้าสาวบอกเลยว่าหลานต้องถูกลักพาตัวไปแน่
ต้องเป็นนายนพดลคนนั้นแน่เลย
เพราะว่าจากการพูดคุยเนี่ยน้าพยายามถามว่าอยู่ที่ไหนอยู่กับใครอย่างไรนะคะ
หลานก็เอาแต่เหมือนกับว่าพอมีบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บก็จะเปลี่ยนเรื่อง
บอกแค่ว่าเดี๋ยวจริงน้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะกลับไป
วันอังคารเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะกลับไป
แล้วก็บอกว่าเออขอโทษนะหนูเลือกทางเดินผิดเองอะไรประมาณแบบนี้นะคะ

หนูอยู่กับใคร

หนูมาอาศัยเขาอยู่

ไม่ต้องคำว่าอาศัยเขาอยู่หนูอยู่กับใคร
ย

แล้ววันนั้นหนูร้องไห้ทำไมลูก

แล้ววันนั้นหนูร้องไห้ทำไมลูก

ฮัลโหล

ได้ยินไหม

เออเดี๋ยวไว้

ไม่ต้องเล่าให้ฟังลูกทำไมอยู่อยู่กับเขาเหรอ?

แล้วบอกว่าเดี๋ยวหนูกลับไปหนูเล่าให้ฟังหนูเดินทางผิดเอง
คุณนิพาคือน้าของน้องตุ๊กตา

เมื่อวานมีชายปริศนาซึ่งเธอคาดว่า

โทรศัพท์มาขู่
ว่าจะพาน้องตุ๊กตากลับมาคืนวันอังคาร
คือวันนี้อย่าไปแจ้งความกับตำรวจ

ตุ๊กตาทักแชทไลน์มาหาบอกว่าน้า
หนูขอโทษกับทุกสิ่งทุกอย่างพ่อแม่เป็นยังไงบ้าง
หนูสบายดีวันพุธหนูกลับนะ
ซึ่งเธอเชื่อเหลือเกินว่าต้องเป็นนายนพดลแน่ๆเพราะถ้า

อยากจะบอกให้หลานสาวเนี่ยกลับมาบ้านเถอะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่น้องบอกว่าผิดพลาดหรืออะไร

มันก็กลายเป็นว่าเขาอาจจะหลอกหลอกให้ความหวังหลานอะ

ซึ่งถ้าเรายังตามตัวบุคคลที่สามไม่เจอเนี่ยค่ะ

เด็กคนนึงอนาคตมันเสียนะพี่
ถึงเขาจะพลาดในตอนที่ความคิดเขาแล้ว
แต่อนาคตเด็กคนนึงมัน
คือไม่เกิดกับครอบครัวใครไม่รู้จริงนะคะ

คืนค่ะเรียกร้องมากเลยด้วยค่ะ
ถ้าพยายามจะปกปิดแบบนี้เราก็ต้องชนนะคะ
ทีนี้มีความเคลื่อนไหวที่สพเมืองสมุทรปราการนะคะ
เพราะว่าญาติของนายนพดล
ที่ตอนนี้กำลังเป็นบุคคลที่ทางฝั่งครอบครัวน้องตุ๊กตา

มีญาตินายนพดลนะคะมาแจ้งความค่ะ

ไม่สบายใจเลยที่ถูกเชื่อมโยงมาเกี่ยวข้องกับนายนพดล

เธอเล่าปูมหลังนายนพดลให้ฟังแบบนี้นะคะว่า
ตัวเธอกับนายนพดลไม่ได้เกี่ยวข้องทางสายเลือดกันเลย
โตมาด้วยกันเพราะมีคนรับตัวเธอกับนายนพดลมาเลี้ยงเป็นลูกบุญธรรมเฉย
ถ้าถามถึงนายนพดลที่เธอรู้จักนะเหรอ
เกเรแต่เด็กนิสัยไม่ดีตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว
ที่บ้านส่งเสียให้เรียนโรงเรียนประจำก็หนีเรียนจนเรียนไม่จบ
ก่อวีรกรรมมากมายพาเพื่อนมาขโมยของ
ญาติต้องแจ้งตำรวจจับถูกส่งเข้าสถานพินิษฐ์
พอได้รับการปล่อยตัวออกมาก็ทำตัวเหมือนเดิม
หลังจากนั้นนพนลก็ออกจากบ้านไป
รู้มาว่าไปมีครอบครัวอยู่ที่จังหวัดจันทบุรี
เสร็จแล้วก็ไปติดคุกอยู่ที่จังหวัดกำแพงเพชร

พอพ้นโทษออกมานพดลก็พยายามติดต่อหาญาติญาติ
แต่ไม่มีใครให้ที่อยู่หรือว่าไม่มีใครพูดคุยด้วยเลย

เธอเลยไล่ออกจากบ้านและประกาศตัดขาดกับนายนพดลเลย
ซึ่งจนถึงตอนนี้เนี่ยติดต่อกับนายนพดลไม่ได้มาสิบปีแล้ว
ไม่เคยคุยไม่เคยเจอกันมาสิบปีแล้ว
เพราะฉะนั้นขออย่าโยงเธอไปเกี่ยวข้องกับนพดลอีก
และขอให้ตำรวจจับนายนพดลให้ได้
เพราะบุคคลคนนี้เป็นภัยต่อสังคม

ก็ไม่เคยคุยกันเลยนะไม่เคยคุยกันเลย
ไม่เคยคุยกันไม่เคยพบปะอะไรกัน
แล้วทีนี้คุณลองคิดสภาพดิเขาติดคุกอะสองครั้งแล้วถ้าที่เรารู้

เพราะเขามีนิสัยที่แบบว่า เหมือนทรงป่า อ่าเหมือนแบบ

แต่จริงไม่ได้มีอะไรหรอกเขาจะทำอะไรอะ
ในเมื่อเขาใช้ชีวิตอยู่วัฒนาจักรแบบนี้
อายุก็ห้าสิบแล้วไม่มีสำนึกไม่มีสำเนียกไม่มี
ไม่สามารถกลับตัวได้ถ้าเขากลับตัวได้เขาจะไม่ทำอย่างนี้
คนเราอะอายุห้าสิบแล้วนะคุณ มันจะนับวันถอยหลังแล้ว
คือเธอบอกเลยว่าพฤติกรรมนพดลคือสายป่าสายเปย์แต่เงินน่ะไม่มี
แต่เบื้องต้นคิดว่าไม่น่ามียาเสพติดอะไรมาเกี่ยวข้องนะคะ
แล้วก็พบว่าประวัติเคยถูกดำเนินคดียักยอกทรัพย์
ก็คือขโมยมอเตอร์ไซค์คนอื่นปีหกสอง
ทีนี้เมื่อกี้เห็นป้ายรัชดาซอยสี่ใช่ไหมคะ
คือทีมข่าวได้รับแจ้งจากพลเมืองดีเย็นวันนี้แหละ
ว่าเห็นเบาะแสนายนพดลอยู่ย่านรัชดาซอยสี่
หมอปลากับทีมข่าวเลยลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะคะ ไม่เจอ แต่หมอปลาบอกไม่เป็นไร ครับ
วันนี้ยังไม่เจอแต่สักวันตำรวจต้องตามเจอแน่นอน
ต้องตามตัวนพดลมาดำเนินคดีให้ได้ เราจะปล่อยให้เนี่ยอยู่
สังคมแบบนี้ไม่ได้มันต้องอยู่ในคุกอยู่ในตารางนู่น บอกให้มามอบตัวซะจะได้เป็นเบาหรือไง ก็อยากจะให้
อยู่นะไอ้ไข่ เออมึงกูได้ข่าวว่ามึงก็มีลูกนะ พาไปส่งที่สภ
มึงอยากให้ลูกมึงเป็นแบบนั้นเหมือนสิ่งที่มึงทำเหรอ
ฝากนะฝากด้วยใคร

ปี เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะยินยอมไปด้วย ค่ะ
หรือไม่ยินยอมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมาอ้างไม่ได้

คือวันนี้ผมได้คุยกับหมอปลาแล้วก็

ที่เปิดปากกับภาคภูมินะฮะ

รู้จักกับนายนพดลทางเฟซบุ๊ก

โดยนายนพดลเนี่ยไปใช้รูปโปรไฟล์ของหนุ่ม

หมอปลาบอกไปตรวจสอบประวัติของนายคนนี้เนี่ยโชคโชนมาก

หลอกมาหลายคดีหลายคนมาก

แต่ว่าวันที่เขามารับน้องตุ๊กตาไปเนี่ยเขาใช้จักรยานยนต์สีเขียว

เนี่ยเวลาที่โปรไฟล์เฟซบุ๊กเนี่ยจะใช้รูปของคนนี้

พอน้องตุ๊กตาไปเจอนี่ไปเจอแบบนี้

เพราะหลอกเด็กว่าถ้าไปด้วยไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว

คือน้องตุ๊กตาเนี่ยอยู่ที่บ้านคุณพ่อคุณแม่แยกทางกัน

ก็จะมีคุณแม่ที่มีอาการทางทางสมองด้วย ป่วยติดเตียงด้วย เป็นผู้ป่วยติดเตียง
แล้วก็มีน้องสาวอีกคนนึง ยังอยู่มัธยมอยู่ มีน้าสาว ค่ะ ค่ะ
น้องเนี่ยอายุสิบเจ็ดจบมสามแต่ไม่ได้เรียนต่อนะครับต้องดูแลแม่อยู่ที่บ้าน
แล้วก็มีเพื่อนนะฮะซึ่งมันมีช่วงนี้ฮะที่มาคุยเนี่ยคุยกับนายคนนี้ได้แค่เดือนเดียว
น้องก็มีโทรศัพท์มือถือนั่นแหละแต่มันเก่าค่ะน้องก็อยากได้ใหม่ น้องก็อยากได้เครื่องใหม่อะเนาะ
บอกเออเดี๋ยวให้ไปรับตุ๊กตาที่บ้านให้หน่อยนะแล้วขี่รถพามาส่งตรงนี้นะ
บ้านอยู่ชายนาฏไปส่งแถวอินบุรีสิงห์บุรี
ก็ไม่ไกลกันมากแต่ลอยต่อจังหวัด
พอไปถึงไม่ตรงปก
แต่ก็อ้างกับเด็กว่าไปแป๊บเดียว

หลานไม่ได้ตั้งใจจะหนีตามเขา
เพราะไม่อย่างนั้นต้องเก็บเสื้อผ้าไปด้วย
เสื้อผ้าทุกอย่างยังอยู่สายชาร์จแบตโทรศัพท์ยังอยู่ที่บ้านเลย
แปลว่ากะออกไปแค่แบบช่วงเวลาเดียวแป๊บเดียว
ไหนไหนไปเจอแล้วไม่ตรงปกก็แล้วแต่แต่เด็กอาจจะแบบ

ก็เลยไปกับเขาอันนี้น้องฟังไว้ก็เป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ
ส่วนเพื่อนของน้องเนี่ยเขาบอกจะให้ห้าร้อยถ้าพาเพื่อนมามาให้
ขี่รถพามาส่งให้หน่อยสุดท้ายโอนเงินให้ร้อยเดียว
แล้วมันมีสลิปโอนเงิน ระบุชื่อนามสกุลชัดเจน มันชัดเจน
เขาก็เลยไปไล่ตามกันจนเจอว่าอ๋อนายคนนี้คือใคร
แล้วบอกโอ้โหเหตุการณ์นี้ก่อไว้เยอะเลย
นี่คือสลิปโอนเงินที่พี่อุ๋ยเล่านะคะ
ต่อให้เบลอก็เห็นว่าชื่อนพดลเอาจริง

ใช่ค่ะเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยวันนี้ที่บ้านน้องตุ๊กตาที่จังหวัดชัยนาธนะคะ
หัวหน้าบ้านพักเด็กและครอบครัวจังหวัดชายนาฏก็มาดูแลคุณแม่ของน้องตุ๊กตาที่ว่าเป็นผู้ป่วยติดเตียงอะค่ะ
ก็บอกว่าจะช่วยเหลือดูแลเท่าที่ทำได้
แล้วประเด็นความคืบหน้าตอนนี้คือตำรวจเนี่ยสามารถแกะรอยโทรศัพท์มือถือของน้องได้แล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นอีกไม่นานต้องเจอทั้งคู่อย่างแน่นอน
แต่ก็ฝากบอกประชาชนที่ดูข่าวอยู่ด้วยนะคะ
เมื่อกี้นี้เห็นรูปน้องตุ๊กตากันแล้วใช่ไหมคะ
คือถ้าใครพบเห็นตัวน้องเนี่ยขอให้แจ้งเบาะแสมาได้นะคะที่เบอร์ของคุณนิพาน้าสาวน้องตุ๊กตา
หมายเลขนะคะ ศูนย์ เก้า หก หก ห้า แปด สาม หนึ่ง สาม เก้า เบอร์นี้คุณผู้ชมแคปไว้ก่อนก็ได้นะคะ
ถ้าใครเจอน้องตุ๊กตาที่ไหนอย่างไรไม่ว่าน้องจะอยู่กับใคร
ติดต่อมาที่เบอร์นี้ได้เลยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ
หลายคนบอกว่าทำไมไม่เปิดหน้านพดลล่ะจะได้เห็นชัดจะได้รู้ว่าเป็นใคร
เราก็อยากเปิดนะคะเอาจริงจากใจก็อยากเปิดเหมือนกันแต่มันติดข้อกฎหมายอะค่ะ
ตำรวจยังไม่ได้ออกหมายจับแจ้งข้อหายังเป็นทางการ
เปิดไม่ได้จริงนะคะแต่ว่าน้องตุ๊กตาเนี่ยเปิดได้เพราะถือว่าเป็นการตามหาคนหาย
เพราะฉะนั้นก็ดูจากน้องตุ๊กตาเป็นหลักละกัน
วันนี้ทีมข่าวเราได้คุยกับผู้หญิงคนนึงค่ะ
เธอบอกว่าเธอเคยถูกนายนพดลคนนี้ทำร้ายร่างกาย ปีหกสองตอนนั้นเธออายุสิบหกปี
ติดต่อกับผู้ชายคนหนึ่งผ่านเฟซบุ๊กอีรอบเดียวกันเลย คุยกันสักไม่กี่วันก็รู้สึกชอบ อาจจะคารมดี
ยังไงฮะ ต้องทนอยู่กับนพดลที่จังหวัดสมุทรปราการสามเดือนอยากหนีกลับบ้านทุกวันแต่พอจะกลับบ้านก็ถูกทำร้ายร่างกายจนเขียวจนช้ำไปหมด
เธอบอกว่าเธอถูกย่ำยีทั้งร่างกายและจิตใจ
ก่อนที่นายนพดลจะถูกตำรวจจับเพราะมีหมายจับลักทรัพย์ก็คือขโมยมอเตอร์ไซค์

มารู้ทีหลังว่าเธอตั้งท้องค่ะ
เธอก็คลอดลูกที่บ้านที่จังหวัดศรีสะเกด
เธอบอกว่าพอแม่รู้เรื่องแม่เธอตรอมใจหลายครั้งมากจนแม่เธอเกือบตาย
แม่เกือบฆ่าตัวตายอะ